ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปรี ขอให้รวยขอให้รวย สวัสดี ครับสวัสดี
พบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินให
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เอาละฮะเริ่มวันนี้นะครับ
บอกเลยว่าจะเริ่มแบบว่าศัยศาสตร์นิดหนึ่ง

สองสาวจ๊ะชอบพวกสายมูไหม

มูเนี่ยชอบมากหมูปิงหมูยังหมูกระทะหมูชาบู

อันนั้นก็คือมูแบบมูเตรูใช่ไหม

ที่จะถามนี่เพราะว่าเรื่องมูเตรูเนี่ย

เพราะจะบอกว่าเรื่องความเชื่อความศรัทธานะครับ
เป็นของคู่คนไทยมาตั้งแต่โบราณเลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับเรื่องการพกพาเครื่องลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่เชยหรือว่าแปลกอีกต่อไปแล้วนะ
เพราะเราสามารถพกไปทุกที่แบบทันสมัยคูที่

ที่มาฝากวันนี้นะครับเป็นเรื่องของเคสยันและจานสีพึ่ง

เคสนี้นะครับเป็นการเอายันแบบต่างที่เราชอบเราศรัทธานะครับ
มาใส่เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นพวกยันต้านชง
ยันดูดทรัพย์แล้วก็ยันกวักลูกค้า

เอายันเหล่านี้นะครับมาติดไว้ที่เคสด้านหลังโทรศัพท์ของเรา

ซึ่งเจ้าของก็คือคุณเกดและคุณน้ำอิงนะครับ
ไอเดียนี้มาจากเรื่องใกล้ตัว
พวกเครื่องรางของขังอยู่แล้วอืมพุทธคุณนี่เพียบไปหมดเลยนะฮะ
ก็เลยว่ามาตกลงทำธุรกิจร่วมกัน
ทำเครื่องรางประยุกต์ที่จับต้องได้ไม่น่ากลัว
มีการผสมผสานอัญมณีที่มีความดีเข้าไปอีกนะฮะ
เรียกว่าถูกใจสายมูมากมากถูกมากถูกใจ อย่างเคสยันปลุกเสกนะครับ
เป็นเคสเครื่องรางที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
โดยเคสยันสีทองนะครับจะเคลือบด้วยทองคำแท้ อืม
ส่วนสีเงินนะครับก็จะเคลือบด้วยเงินบริสุทธิ์ โอ้โห
ซึ่งวิธีบูชาไม่ยากพกติดไว้กับโทรศัพท์นะฮะ
แค่นั้นเองส่วนราคาครับเริ่มต้นที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
แผ่นใหญ่หน่อยก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วแต่เลยแล้วแต่กำลังทรัพย์
ใช่เลยฮะมาส่วนเรื่องของจานสีพึ่งต่อนะครับ
เด่นเรื่องของเมตตามหานิยม
คือเป็นการนำสีพึ่งนะครับเข้าไปอยู่ในจานสี
แล้วก็นำมาร้อยเป็นกำไรข้อมือ

สวยด้วยมีแฟชั่นด้วยนะฮะ

เฉพาะจานไม่รวมสร้อยข้อมือนะครับก็เจ็ดพันห้าร้อยบาท
ส่วนตัวสร้อยข้อมือนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเลือกว่าเป็นอะไร
ใครชอบอะไรก็จัดไปตามราคาครับผม
นี่นี่เก๋มากเป็นอย่างนี้นะฮะอ่านี่
เก่มากค่ะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้แบบนี้เลย

แบบนี้นะครับให้บูชาเป็นพุทธคุณ ไปให้สุดหยุดที่ข้อศอก ค่ะ โอ้โหไปยาวยาวไปยาวไปเอาละค่ะพี่ๆจากเรื่องของความมูเตลูแล้วเนี่ยนะคะมาต่อที่ความแซ่บกันบ้างค่ะแม่ค่ะ เรื่องของแม่แน่เลยค่ะ อีกแล้ว ขายของอีกแล้ว โอ้แม่ ขายของอีกแล้วค่ะคุณแม่
นัวนั่นเองผงนัวเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นการนำภูมิปัญญาของชาวอีสาน

จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้าน

เขาจะมีผักพื้นบ้านเนี่ยเยอะมากเลย
แล้วก็อยากที่จะหาอะไรต่างมาทดแทน
ซึ่งเหตุผลที่ใช้ผักพื้นบ้านก็คือว่าผักเหล่านี้เป็นผักที่เติบโตเองในท้องถิ่น
เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วย
ซึ่งบางตัวก็เป็นสมุนไพรไทยนี่แหละค่ะดีขึ้นไปอีกด้วยสรรพคุณก็ดี
ส่วนขั้นตอนในการทำเนี่ยนะคะเขาก็จะนำสมุนไพรพื้นบ้านอย่างเช่น
ผักหวานป่ารู้จักไหมคะ

แล้วก็มีใบหม่อนใบมะรุมนะคะแล้วก็อื่นอีกเยอะแยะมากมายบอกว่าเป็นสิบสิบชนิดเลยนะ
เอาไปล้างก่อนทำความสะอาดก่อนให้สะอาด
พอสะอาดเสร็จแล้วเอาไปอบแห้งที่อุณหภูมิประมาณหกสิบองศา
เพื่อที่จะคงคุณค่าทางสารอาหารเอาไว้ค่ะ
แล้วจากนั้นก็นำไปบดบดเท่านี้เอง
เป็นอันจบสิ้นกระบวนการแล้วก็ใส่แพ็คเกจที่ได้คุณภาพ
สร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มได้ด้วย
เขามีการศึกษาร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน

อาศัยภูมิปัญญาจากทั้งศูนย์อินแปงแล้วก็จากผู้รู้ในชุมชน
ในการคัดเลือกผักและก็สมุนไพรที่มีความเหมาะสมค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเขามีทั้งหมดสองสูตรด้วยกัน
นั่นก็คือสูตรเจแล้วก็สูตรดั้งเดิมด้วยนะคะ
แล้วราคาขายเขาไม่แพงซองละสี่สิบห้าบาทเอง

มาต่อที่เรื่องดีของแม่กันบ้างนะคะ
วันนี้แม่มีเรื่องที่แม่ปลื้มมากเลยนะคะ
ก็คือเรื่องกระเป๋าเสือกก
นี่จะขายเสื้อหรือจะขายกระเป๋า

ที่จะบอกนี่นะคะก็คือกระเป๋าเสือกกเนี่ยมันไปด้วยกันได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูอันนี้กันค่ะนี่เลยนะคะกระเป๋าเสือกก
ไอเดียนี้เป็นของคุณตั้มจิรวัตรมหาศาล
ที่หยิบเสือกกตามบ้านนี่แหละมาแปลงโฉมใหม่
เรียกว่าแบบปั๊วปังมากนะคะดูสิ

แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งอะค่ะก็อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้
เลยเริ่มจากกระเป๋าที่ทำจากวัสดุที่ชอบนั่นเอง

แล้วคุณตั้มก็ชอบเรื่องแฟชั่นด้วยก็เลยแบบดัดแปลงออกแบบนี้นะคะแล้วก็ทำเองทุกอย่างเลย
เรียกว่าจับเสือกกเนี่ยมาแต่งตัวเป็นแฟชั่นน่ารักแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเป็นแฮนดเมคร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเป็นการสร้างรายได้ให้กับทุกคนในชุมชนด้วย
เพราะว่าคนที่ทำเนี่ยนะคะก็เป็นแบบแม่แม่ป้าป้าในชุมชนนั่นแหละนะคะเขาขายดีมากส่งออกไปต่างประเทศนะคะ
เอเชีย ยุโรป อเมริกานะ ส่วนราคาก็เริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ จะบอกว่าไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเทียบกับไอเดีย
แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำที่ค่อนข้างจะใช้ความละเอียดละออ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
มันสวยอะชอบ มีกันคนละใบสองใบแล้วนะของเฮียล่ะครับของพี่ล่ะ
เขายังไม่มีของผู้ชายค่ะแต่อันเนี้ยเอาไปใช้ก่อนได้ของผู้หญิง

เก๋ปะล่ะแก เออ ดีมาก
ปังอลังเวอร์
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกระเป๋าสวยแบบนี้นะถ้าใครอยากได้นะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวสร้างรายได้ของวันนี้

เอาจริงนะหอยขมเนี่ยเป็นแบบว่าสัตว์ที่แบบสร้างรายได้
แล้วก็แบบว่าสร้างแบบอาชีพให้กับคนมาแล้วมากมาย
จะพาไปชมการเลี้ยงหอยแบบแปรรูปที่สร้างรายได้แบบถล่มทลาย
แถมยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วย
แบบนี้เรียกได้ว่าเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
สนใจอยากจะเลี้ยงหอยกับหนูไหมคะ

ถ้าพูดถึงเรื่องการทำธุรกิจในส่วนนี้
ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่แพ้ใคร

อย่างแรกเลยที่เจ๊งทำร้านอาหารก็อยากลองทำ
ทำไปประมาณปีกว่าๆฮะก็จ้างอย่างเดียว

จากเลี้ยงปลาขาดทุนเจ๊งไปเราก็เอาบ่อนั้นมาเลี้ยงหอยขม
แล้วเราก็มองว่า หอยขมเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยมันหายไปหมดเลยไม่รู้มันหายไปไหน
ราคามันต้องดีแน่ๆก็เลย ปิ๊งไอเดียตัวเนี้ย
เริ่มต้นเลี้ยงจากสิบเจ็ดไร่แต่ตอนนี้ขยายไปแล้วเจ็ดสิบไร่ครับ
กลุ่มลูกค้าก็คือในประเทศก็จะเป็นร้านอาหาร
ที่มีหลายสาขาทั่วประเทศ
ต่างประเทศก็ส่วนใหญ่จะไปทางยุโรป
รายได้จากการประกอบอาชีพเลี้ยงหอย
เริ่มต้นเราจะมีรายได้แค่หลักพัน
ผ่านไปในระยะหนึ่งที่หอยสามารถขยายเติบโตได้ได้ดีแล้วเนี่ย
เรามีรายได้มาอาทิตย์ละหลักหมื่น
หลังจากที่เราได้ลูกค้าประจำหลังจากนั้น
เรามีรายได้หลักแสนต่ออาทิตย์
เรื่องรายได้ของการขาย
หอยขมก็ยังเป็นปกติในช่วงของโควิดนะครับ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับโควิดอะไรมากนะ
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เลี้ยงหอยขมของเรา
แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่ชัด เดี๋ยวเราจะพาลงเรือยอชต์ส่วนตัวของเรา

ไปเดี๋ยวเราพาไป ดูหอยขม
เป็นหิวเหอะ

ประมาณเจ็ดหรือแปดล้านได้
ไม่ใช่ฮะผมไปเดินหามา เจ็ดแปด ล้านกว่าจะได้เรือมา
สมัยก่อนนะฮะเราจะใช้ยางยางรถมอเตอร์ไซค์อันนี้
เราเราวางวางไว้ให้มันเกาะ
แต่ว่าตอนหลังเราไม่เอาแล้วมันเป็นแบบเก่า

อาหารที่เราใช้เลี้ยงหอยขมเราจะใช้อยู่สามอย่างผสมรวมกัน
ก็จะมีลำแล้วก็หัวอาหาร
แล้วก็จะมีอาหารกุ้งหรืออาหารปลาดุกมาร่วมผสมก็ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับหอยที่เราเลี้ยงกันบางส่วนก็จะอยู่ข้างนอกบางส่วนก็จะอยู่ข้างในถ้าเอาเราไว้นานกว่านี้มันจะเกาะเยอะกว่านี้ครับเวลาเก็บเราก็เก็บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปคัดขนาดเอาอีกทีหนึ่งครับ
ตรงนี้จะเป็นสถานที่แปรรูปนะฮะแล้วก็จะมีเป็นส่วนของหอยสดล้างไม่นานฮะไม่เกินห้านาทีก็ใช้ได้แล้วฮะ เราเราควรที่จะใส่น้ำให้น้อยนะฮะเราจะใช้ตัวมันขัดตัวมันเองนะฮะคือถ้าใส่น้ำเยอะเนี่ยหอยมันจะลอยแล้วมันขัดตัวมันเองแล้วไม่ไม่สะอาด

เราล้างทำความสะอาดแล้วนะฮะ
ก่อนที่เราจะทำการต้มนะ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวน้ำ
เราก็เกลี่ยให้ตัวหอยมันจมนะฮะ
รอน้ำเดือดใช้เวลาสุกประมาณ แปดถึงสิบ นาทีครับ

แล้วเราก็ จะเอาไปแกะเนื้อนะฮะ
เราจะมาแกะเนื้อนะฮะ

มันจะมีอยู่สองขนาดนะครับ
ไซส์เล็กกิโลละร้อยสี่สิบ
ไซส์ใหญ่กิโลละร้อยหกสิบ
อะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จคือความคิดที่เริ่ม
พอเราคิดรีเริ่มเสร็จแล้วเรากล้าที่จะทำด้วย
กล้าที่จะเริ่มด้วยกล้าที่จะเปลี่ยนอันนี้คือความสำเร็จครับ
ขอบคุณพี่ยะมากนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีแบบนี้ให้เราฟังนะ
ต้องบอกว่ากว่าจะมีฟาร์มหอยขมใหญ่ขนาดนี้ไม่ง่ายนะคะพี่ป้อง
ใช่แล้วนะคะยิ่งตอนนี้เนี่ยเอาจริงนะเมนูหอยมันมีเยอะทุกเมนูเลยนะคะ
พวกหอยที่ใส่ในยำเนี่ยบอกเลยว่า the best the best จริงๆบางร้านนี่ใส่แบบปู
หอยเอยสารพัดเอ่ยฟิน คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะยังมีเรื่องราวสนุกรออยู่อีกเพียบเลยค่ะ
แม่ ได้ซีฟู้ดหรือไม่ เขาซดแซ่บมาก เดี๋ยวเดี๋ยวคนใต้เหมือนกันเหรอ?
เจ้านี้เขาว่าสดแซ่บอร่อยมาก
ซีฟู้ดไหมจ๊ะนี่จ้าธุรกิจใหม่
หนูเองจ้า พี่ ธุรกิจใหม่อีกแล้วเหรอ
ปูมีกล้ามปูกับพี่ป้องอะไรกล้ามใหญ่กว่ากันเออ เฮ้ยมีแบบ

ถ้าพี่ป้องโอนไวตัดสินใจโอนเลยจ้า

มันต้องออนไลน์แล้วก็เดลิเวอรี่ด้วย

คิดดูนะว่าไม่ต้องหักค่าเช่าที่
ไม่ต้องหักค่าแต่งร้านประหยัดไปอีกตั้ง
เป็นแสนแสน โอ้โหขายแค่ออนไลน์ รวยเป็นร้อยล้านได้ยังไงคะเนี่ย อยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงซีฟู้ดเดลิเวอรี่ก็ต้องนึกถึง เจ คิว ปูม้านึ่งนี่แหละครับ
โด่งดังมาจากตลาดออนไลน์ล้วนไม่ต้องมีหน้าร้านก็ฟาดยอดขายหลักร้อย
ล้านได้แบบสบาย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าออฟฟิศและครัวกลางขนาดกระทัดรัดนี้

วัตถุดิบสดจะมาลงกันแบบวันต่อวันที่ครัวกลาง
เพื่อรองรับออเดอร์อาหารเมนูต่างจากลูกค้า
ทั้งต้มนึ่งทอดผัดแม่สั่งปุ๊บทำปั๊บ
เขาทำธุรกิจจนรวยร้อยล้านกันได้ง่ายนิดเดียวแต่จะเป็นแบบที่เห็นหรือเปล่า
ต้องให้พี่เนยพี่ป้องและน้องใบตองไปสืบเคล็ดลับความเป็นเศรษฐีกันต่อในสตูดิโอแล้วล่ะครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณโอสุรีรัฐนะครับ
และคุณอั้นผู้จัดการสาขารามอินทราครับ สวัสดีครับ
โอ้โหพูดเลยว่าน้องตองน้องน้องเนย
ค่ะ มากเลย ค่ะเรียกได้ว่า เจ คิว ปูม้านึ่งเนี่ยส่งทั่วไทยทุกอำเภอทุกจังหวัดเลย โปรด โอ้โห

อาหารก็จะปรุงแล้วร้อนส่งถึงหน้าบ้านเลย

อาหารก็จะถูกส่งด้วยรถควบคุมอุณหภูมิ

โอ้โห ถ้ากรุงเทพหมายถึงว่าหนึ่งถึงสองชั่วโมง

ปูกุ้งเนี่ยก็จะแบบสดเป็น
แล้วพอลูกค้าสั่งก็จะแบบนึ่งค่ะ

ถึงขั้นตอนนี้หรือยัง ในการที่จะเป็นเศรษฐีร้อยล้านเนี่ยนะคะ

บอกว่าเขาบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยเด็ดมากนะคะใช่ไหม

ก็ยังทำแบบนี้อยู่วันนี้นะคะ

ปูทุกกิโลจะแกะที่กรุงเทพก่อนส่ง

พอถึงเวลาค่ะก็จะแกะให้สด
ด ครับ แล้วก็ส่งให้วันนี้เป็นปูไซส์ใหญ่

อย่างวันนี้ก็จะมีเมนูข้าวคลุกปูกากหมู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

ก็เป็นสูตรคีโตแล้วก็ล่าสุดก็พิเศษสุดสุด
รายการนี้เป็นรายการแรกนะคะ เป็นน้ำจิ้มกัญชากับ ต้มยำกุ้งใบกัญชา อุ้ย อ้าว อ้าวเด็กๆทีมงานมา แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแต่ต้องบอกว่าสูตรของ การใส่กัญชาเข้าไปเนี่ยเป็นแบบถูกกฎหมายนะ ค่ะ
ทานได้ไม่เกินห้าถึงแปดใบต่อคนต่อวันค่ะ

ไม่ใช่แค่อาหารทะเลหรือปูสดนะครับ

ดังจนต้องเรียกว่าทำขายเป็นเรื่องเป็นราว

เขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มร้อยล้านพันล้านกันเลยหรือเปล่าคะ

ชอบเราก็เลยทำโรงงานเพื่อเราต้องการให้มันมาตรฐานเหมือนกันทุกจุดทุกสาขา
ก็ทำโรงงานออกมาแล้วก็ขอออยปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นกึ่งกึ่งโฮม
แต่ว่าเป็นโฮมเมดที่ได้มาตรฐานแล้วก็เหมือนกันทุกสาขาค่ะ อ๋อนี่คือแรกแรกเนี่ยก็ไม่ตั้งใจจะเป็นโรงงานน้ำจิ้มหรอก
ก็จะขายปูอะไรนี่แหละ ปรากฏว่า feedback ลูกค้าดีมาก จัดอีกสักหนึ่ง ขายอาหารทะเล ชอบน้ำจิ้มด้วย
งานซะอย่างนั้นใช่เล็กเล็กเวลาทำน้ำจิ้มอะ
ต้องใช้วัตถุดิบดีก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เคล็ดลับของเราเราจะปั่นกระเทียม
มะนาวเพราะว่ามันจะทำให้น้ำจิ้มเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ
คือถ้าเราปั่นน้ำปลากับกระเทียมเนี่ยน้ำจิ้มจะคล้ำลงอ่าสีจะเพี้ยน
พอเราแบบเวลา ยิ่งคล้ำลงคล้ำลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ อ่านี่ สูตรเคล็ดลับ
ปั่นออกมาใหม่ใหม่มันก็จะสีนี้เลยแล้ว สีสวย มันก็จะอยู่สีเนี้ยไปอีก คงที่แบบนี้
ใช่ใช่ ดูแล้วเรื่องราวมากมายน่าสนใจจริงนะครับ
เรื่องของการส่งซีฟู้ดและน้ำจิ้มนะฮะขายอย่างไรโดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะ
อย่างเดียวทำเงินเป็นร้อยล้านพันล้านครับ
เจ้าแม่เดลิเวอรี่ร้อยล้าน มีจุดเริ่มมาจากการนึ่งปูขายที่ระเบียงบ้าน
คือตอนแรกเลยอะค่ะเราอะเป็นเซลล์ใช่ไหมคะแล้วเราก็
อยากทำธุรกิจส่วนตัวคือความฝันจริงๆอยากทำธุรกิจส่วนตัว

จนกระทั่งเราก็รู้สึกว่าทำอะไรนะที่มันแบบไม่ต้องออกจากงาน
ก็เลยเอาปูของที่บ้านนะคะที่บ้านทำแพร่ปูใช่ไหมคะ
ก็เอาปูของที่บ้านมาขายให้กับร้านอาหารนี่แหละ
เป็นเป็นพ่อค้าคนกลางก็ขายไปเรื่อย
กดราคาบ้างโดนยกเลิกออเดอร์บ้าง

คือแบบเขาไม่รับของเราแล้วคือตัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เลยคิดว่าเอาวันนี้กูไม่ยอมแล้วก็นึ่งแจกเพื่อนดีกว่า
เพื่อนมีความสุขมากแต่คือเราเนี่ยก็แบบปาดน้ำตาทุกวัน

ใช่ใช่ค่ะ มันเป็น ทางนั้นก็ไม่ถูกเนอะทำไมเนอะ

เริ่มตอนแรกตอนเป็นเซลล์เงินเดือนประมาณเยอะไหมฮะ

ก็เยอะแล้วทำไมถึงคิดอยากมีธุรกิจออกมาอีกคือจริง
มีหลายธุรกิจแต่ว่าเจ๊งหมดแล้ว แล้ว แล้วก็ ค่ะ เจ๊ง

แม่จะพูดทุกอย่างว่ามึงช่วย มึงช่วยหยุดทำธุรกิจส่วนตัวสักทีเถอะ

แต่เราก็รู้สึกว่าแต่ความสำเร็จของแต่ละธุรกิจอะค่ะมัน

เราก็เลยรู้สึกว่าทำอะไรที่มันแบบเจ็บตัวน้อยที่สุดเอาของแม่ไปขายนี่แหละ
แล้วเริ่มจากการหาลูกค้ายังไงคะตอนนั้น
คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะสิ่งที่เราต้องมีเลยคือการมองหาโอกาสค่ะ
คือบอกว่าเอาปูที่นึ่งจากวันนั้นที่เป็นปัญหาไปแจกเพื่อน หลายครั้งมาก ครับ
เพื่อนก็กินกันทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรอย่างนี้
วันหนึ่งมีเพื่อนมาถามว่าปูนึ่งมีขายไหม
วันนั้นนะคะการขายปูสดของเรามันเปลี่ยนไปในหัวว่าปูนึ่งขายได้
เราก็รู้สึกว่าเราจะขายปูนึ่งจะเปิดร้านอาหารทะเล
ความธุรกิจใหญ่ก็เริ่มจะมาอีกครั้งหนึ่งแม่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้
ก็เลยคิดว่าทำอะไรได้ก่อนตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอาใบปิวไปแจก
เราจำได้ว่าเราอะขับมอเตอร์ไซค์แบบนั่งมอเตอร์ไซค์อะ list คอนโดบนเส้นลาดพร้าวรัชดาทุกอัน
แล้วก็เอาใบปิวไปหยอดตู้ เพื่อให้คนในคอนโดเห็นแล้วก็สั่งซื้อของเรา
เริ่มวางแผนเลยค่ะแล้วก็ขายแบบส่งถึงบ้าน
เราก็รู้สึกว่าเรามาถูกแล้วเราไม่เปิดร้านแล้วเราจะไปทางนี้
ต้องทำให้คนรู้จักว่าเราอยู่ตรงไหนขายอะไรอย่างนี้
ก็คือสั่งปูจากคุณแม่มา แล้วก็นั่งนึ่งเอง ที่ระเบียงใช่ ใช่นึ่งแล้ว ก็
คือใช้ซึ้งที่จับได้ตอนของขวัญปีใหม่ แล้วก็ไอ้ที่ปั่นน้ำจิ้มมาได้จากงานแต่งงานน้องสาวที่เหลือ
คือเราเริ่มจากอะไรที่มีอะ ก่อนเลยใช่ ใช่ ที่มี อยู่แล้วเลย ค่ะ
ใบปิวเราก็ไม่ได้จ้าง เราใช้ใช้ปรินเตอร์ปริ้นทั้งคืนเลยให้มันทำงานออกมาทั้งคืนแล้วเราก็ ก็ไปแจก ค่ะ ปึ๊ดไป
เราก็มันมันมันมันกว่าขายมันมันมันกระแจก ใบปลิวอะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปไหนทำงานด้วย ก็ add เพื่อนไปด้วย มันมันสนุกอะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ

ฉันไม่ได้เป็นอาชญากรอะไรอย่างเงี้ยฉันขายปูอะไรอย่างเงี้ย
ขายแบบเมามันมาก เพื่อนก็บล็อกหมดเลยค่ะ คนก็เริ่มบล็อก ค่ะ

มันมีแฟนเพจด้วยนะรู้หรือเปล่า

ใช่มันจะได้ไม่จำกัดก็เลยลองทำในแฟนเพจค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราเริ่มทำแฟนเพจขายดิบขายดีมาก
จนทางเฟซบุ๊กเขาต้องมาขอสัมภาษณ์เราอะ
คือเฟซบุ๊คค่ะเขามีเฟซบุ๊คไว้เพื่อเป็นเพื่อนกัน
แต่ประเทศไทยอะค่ะเราแชทกันซื้อขายได้ ขายของ
แล้วทางเฟซบุ๊คประเทศไทยก็ถามว่าทำยังไงต้องการให้ปรับอะไรไหม
แต่ทางเฟซบุ๊คที่ที่อเมริกาค่ะไม่เข้าใจ
ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยพาทีมวิศวกรทั้งหมดมาที่ เจ คิว
เขาก็เอามาดูแล้วเขาก็ปรับมาทำเป็นเฟซบุ๊คช็อปแล้วก็
วันนั้นฝรั่งฝรั่งเต็มร้าน ใช่ค่ะแล้ว
มาดูคอร์เซ็นเตอร์ใช่
ยิ่งใหญ่ทีมงานอเมริกาส่งมาเลยใช่เพราะฉะนั้นงงว่าเอ้ยผมมันตอนใน Facebook คือเหมือนคนใช้ทั่วโลกอะ
ใช่เขาก็ประสานงานแล้วก็ขอเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามาดูคือเขาไม่เขาไม่เข้าใจว่า

กุ้งไม่แกะอะไร ใช่ ซื้อทางแชทอะ เอาแบบ

เคยขายได้วันหนึ่งเป็นล้านนะ

วันแม่จะเป็นวันที่แม่ทุกคนหยุดทำกับข้าว

วันแม่เนี่ยเคยขายได้สูงสุดหนึ่งล้านบาท
กิจการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะแต่ว่าเห็นว่าก็เกิดปัญหาอีก
พอขายดีปุ๊บเราก็ย้ายจากทำที่ระเบียงมาทำในบ้าน

ตอนนั้นมันเติบโตขึ้นเรื่อยใช่ไหมคะขายดี
ทำอาหารคือเราทำทุกอย่างที่เขามีกฎ เราก็เลยต้องย้ายออก
คราวนี้พอเราย้ายมาเราได้บ้านที่แบบดีมาก
คือเหมือนกับเอาเงินที่ทำช่วงแรกเนี่ยมาลงทุนทั้งหมดเลย
เพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้จะเป็นฐานที่มั่นของเราแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพอเปิดวันแรกอะค่ะก็คือมีการร้องเรียน

หึกไข่แดดเดียวมีกลิ่นทอดมีควันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอมอเตอร์ไซค์มากันเยอะเสียงดัง
ของเรานี่ก็คือแรงมากในระดับที่แบบว่ามีตำรวจมาเลย
ก็คือต้องหยุดขายวันนี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมาค่ะเราจะต้องเรียนรู้จากมัน

เราก็ต้องเรียนรู้ปรากฏว่าอ๋อบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัย
มันทำกิจการไม่ได้ครับเราก็เลยไปหาอาคารพาณิชย์
ระเบียงบ้านย้ายมาบ้านแล้วก็ย้ายมาคันพาณิชย์

ใช่ค่ะคือจริงอาคารพาณิชย์เนี่ยทำกิจการได้

คือพอรถมาส่งกุ้งเนี่ยค่ะโดนล็อกล้อ
เอารถมาส่งปูปุ๊บโดนล็อกล้ออะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็จริงๆแล้วก็เราจะต้องหา
ถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้คือต้องหาอาคารพาณิชย์

แล้วก็สามารถที่แบบส่งเสียงได้ส่งกลิ่นได้บ้าง
แต่ว่าปัญหามันยังไม่ได้หมดแค่นี้
มีปัญหาเรื่องของของสดที่มันหมดอายุเร็วใช่เหลือ
คืออันนั้นเป็นการแบบพลาด

ก็เลยกลายเป็นขนมจีนน้ำยาปู

เดี๋ยวฉันจะใช้วิชาตอนสมัยเป็นสาวๆมาทำให้อะไรเงี้ย
ขายดีมาก คือ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนกรุงเทพจะแบบ ขายดีมากเลย
แตกตื่นกับขนมจีนน้ำยาปูขนาดนั้นอะไรเงี้ยวันแรกอะขายได้หกร้อยชุด

แต่จริงนิดหนึ่งผมว่าช่วงโควิดจริงเดลิเวอรี่มันน่าจะดีสิ

รอบแรกนี่แบบ รอบแรกดี ดีมากเหมือนคนเอาตังค์มาโยนใส่บ้าน
เพราะว่าเราอยู่กับของสดที่อายุสั้น
คือเราศึกษาเรื่องของโควิดมาตั้งแต่อูฮันแล้ว
เราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดอาหารพร้อมทานมันขายไม่ได้
กุ้งแช่แข็งเราทำได้ปูกระป๋องเราทำได้
เราก็เตรียมรอคือปูกระป๋องเนี่ยเราดิวเสร็จก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดแค่ประมาณเดือนเดียว
แล้วช่วงโควิดรอบแรกอะค่ะ เราขายจนแบบหมดโรงงานเลย คือ หมดเลยค่ะหมด ขาย กระป๋องหมดเกลี้ยง สุดยอดอะโควิดรอบแรกผ่านไปขายดิบขายดีแล้ว
รอบสองอะค่ะรอบสองเหมือนขึ้นไปบนเวทีแล้วโดนต่อยน็อกลงไปเลย
อะไรเงี้ยคือรอบ มันต่างจากรอบแรกไงครับ
คือพอรอบเราเราก็รู้สึกว่าอุ้ยรอบนี้เราก็จะเตรียมตัวเหมือนรอบ แรก ค่ะ
แป๊บนึงเราเห็นข่าวอะค่ะว่าที่มหาชัยติดเจ็ดร้อยกว่าคน
พอเช้ามาค่ะวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยโทรศัพท์ทุกสายคือยกเลิกงานทั้งหมด
ใช่แล้วก็วันนี้โควิดมันไม่ได้มาแค่

แต่มันคือมาที่อาหารทะเลเลย
เพราะมันติดจากแหล่งขายอาหารทะเล

หนึ่งอันดับแรกเลยหยุดขายเมนูดิบทั้งหมด

กลัวว่าอาหารไม่สดกลัวเราไม่สะอาดมากพอ

เข้ามาแล้วก็มาตรวจ
มาแนะนำว่าเราควรทำอย่างไร

ถึงกับบางคนนี้เสียน้ำตากันเลยทีเดียว

คือเราต้องใช้ กุ้งประมาณวันละหนึ่งตันเนี่ยเทศกาล

เราก็เลยโทรไปหาพี่ดาราอะไร

แล้วก็เอาเงินสดคืนเขากลับไป

โอก็เจอแบบอุปสรรคมาเยอะเหมือนกันนะคะ

บอกเราว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยคือคนที่ต้องอยู่กับปัญหาให้ได้

เราก็แก้ปัญหาไปเรื่อยคือเวลาที่ปัญหาเกิดเนี่ย
จะต้องถามก่อนว่าปัญหานี้นอกจากสร้างความลำบากให้เราแล้วเนี่ย
เรียนรู้อะไรกับมันได้เราพัฒนาอะไรไปต่อได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอะท้อได้นะแต่ว่าอะลุกขึ้นต่อสู้
ลับที่ทำให้ทุกวันนี้เราประสบความสำเร็จคืออะไรคะ
จริงแล้วค่ะพอเวลาที่เราเกิดปัญหาคือทุกธุรกิจมีปัญหาเหมือนกันหมด
แต่ว่าเราต้องไม่ยอมแพ้ทำสิ่งที่เรามีให้ดีก่อน
แล้วเราก็ทำอันใหม่หาช่องทางใหม่อย่างนี้
มันก็จะเกิดแบบช่องทางอื่นไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
แล้วแอบรู้มาว่าที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ
เพราะพี่โอ๋เป็นคนชอบส่วนหนึ่งคือชอบอ่านหนังสือด้วย
คือจำได้ว่าตอนเด็กมัธยมคือชอบอ่านหนังสือประวัติของนักธุรกิจทั้งหมด
ทุกคนเลยที่เราชอบมาก
คือคุณต๊อปอิทธิพัฒน์ก็คือเขาจะแบบสอนเราเรื่องของการไม่ยอมแพ้
จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะดูหนังของเขา
แล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งที่ที่เป็นหนังสือของเขาอะค่ะ
เราก็จะแบบอ่านแล้วก็เขียนแล้วก็จด
แล้วก็เขียนแล้วก็จดแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนอยู่แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยอ่านจบเปิดอ่านอีกครั้งมันไม่เหมือนเดิม
แล้วก็จะเอามาใช้ในการทำธุรกิจอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วพี่โอมีอีกหนึ่งคนที่ยึดเป็นแบบอย่างเลย
แล้วเป็นคนที่ใกล้ตัวด้วยก็คือเจ๊จง

เจ๊จงหมูทอดนี่คือสุดยอดของคน
คือเอาจริงนะคนเราไม่มีหน้าร้านเนี่ย

คือแบบเราเคยไปนั่งเราเคยไปออกบูธกับเจ๊จงอะ

คือเจ๊จงเป็นคนสำเร็จที่แบบ
ตัวเป็นเป็นที่จับต้องได้จริงเป็นฟิลแม่ค้าเหมือนเรา
แล้วก็เวลาที่ใครเข้าไปเนี่ยก็จะสอนเหมือนลูก
ก็จะแนะนำสิ่งดีบอกต่ออะไรให้ตลอด
อ๋อคือใครไปขอความเห็นแกแกก็สอนตลอด
คือถ้าไม่ได้ความคิดเห็นแกก็จะให้หมูมา

นี่นะฮะการที่มีแบบอย่างทางธุรกิจนะครับ

ดีนะครับทำให้เราได้เดินถูกทางเร็วขึ้น

การที่เราจะมีธุรกิจร้อยล้านแบบนี้ได้นะคะ

คือเรามีเป้าหมายแล้วเราก็ค่อยๆเซตเป้าหมายของเราคือ
คือเขาบอกว่ามีครูบาอาจารย์สอนมาว่า

แล้ววิธีการมันก็จะค่อยขยับตามมาที่เราอยากได้เองอะไรอย่างนี้ค่ะ

หรือว่าเริ่มไปไม่ตรงกับเป้าหมายแล้วเนี่ย
เราก็จะรู้ว่าเป้าหมายมันล้อมเราอยู่นะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ต้องเซ็ตเป้าหมายไว้แล้วไปให้ถึง
พี่โอครับให้คำแนะนำกับสำหรับคนที่

เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับลูกค้า
เรามองว่าเราจะช่วยแก้ปัญหาอะไร

จากจุดเริ่มต้นเล็กก็ได้
เหมือนเราอย่างนี้เริ่มจากที่ขายปูไม่หมด

หยุดนิ่งอยู่กับตัวเองแล้วถามว่า

หรือว่าปัญหาของผู้คนคืออะไรแล้วก็ลองหาวิธีดูอะค่ะ
ก็คือคนไม่มีเวลาคนชอบความสะดวกสบาย
ไม่ต้องฝ่ารถติดไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ไม่ต้องรอคิวนาน
แล้วถ้าใครอยากลองซีฟู้ดแบบสดสารพัดเมนูแบบนี้นะคะ
แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บสามารถสั่งได้ยังไงบ้างคะ?
คือตอนนี้นะคะก็ร้านเปิดสิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ตอนนี้ในกรุงเทพก็สามารถ อ่า สั่งได้เลยนะคะ
ภายใน อ่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้ทานนะ คะ ต่างจังหวัดก็สั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน ค่ะ
แล้วก็ในโปรโมชั่นนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นปูกระป๋องนะคะ
กระป๋อง สามพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมากมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละครับไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

แม่ ได้ซีฟู้ดหรือไม่